ดูวันลีสองกันหน่อยไหมคะ จำได้ ใช่ไหมน้องใบเฟิร์นที่ตอนกลางวันน่ะ อ๋อน้องใบเฟิร์น

ใช่ค่ะมาดูแลพ่อกับย่าที่ป่วยติดเตียง
นี่ค่ะคุณผู้ชมทีมข่าวเนี่ยลงไปที่
หมู่บ้านดงเย็นอยู่ที่กบินบุรีของปลาจีนไปให้กำลังใจน้อง
กัญญพัฒน์บัวเรืองนะคะเด็กหญิงยอดกระตันยูวัยสิบเอ็ดปีคนนี้
ตอนกลางวันเอาไม่ได้เล่นกับเพื่อน
ปั่นจักรยานจากโรงเรียนอนุบาลกบินบุรีมาที่บ้าน
ก็มาป้อนข้าวให้คุณพ่อกับคุณย่าที่ป่วยติดเตียง
ทีนี้ตอนที่นักข่าวลงพื้นที่ไปเมื่อวานนี้
มีผู้ใหญ่ใจดีทั้งภาครัฐภาคเอกชน
มาเยี่ยมให้กำลังใจครอบครัวน้องใบเฟิร์น

พวกเครื่องใช้อุปโภคบริโภคเงินสดต่าง
เก็บไว้ให้น้องใช้ในชีวิตประจำวันนี่น้องยกมือไหว้เลย
น้องขอบคุณทุกคนที่ยื่นมือมาช่วยเหลือ
แล้วน้องใบเฟิร์นก็ให้สัญญาด้วยค่ะลองฟังนะคะ
คุณทุกคนที่เข้ามาช่วยพ่อกับย่า
และขอบคุณคุณครูที่เข้ามาช่วยพ่อกับย่า
หนูสัญญาว่าจะเป็นเด็กดี
พอเห็นรอยยิ้มเห็นแววตาของน้องแล้วเนี่ยนะคะ
คนที่ช่วยน้องเนี่ยเชื่อว่าหลายคนก็ชื่นใจนะ

แล้วพ่อเนี่ยคุณพ่อสุวัฒนาชัย

ตอนนี้คุณพ่อก็รู้สึกว่ามีกำลังใจดีขึ้น

จะสู้ต่อไปเพื่อลูกรวมถึงคุณย่าด้วยค่ะ
คุณย่าทงชัยเนี่ยนะคะก็ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ในพื้นที่
รวมไปถึงเจ้าอาวาสวัดหลวงบดินเดชา
รวมถึงคุณครูของน้องใบเฟิร์นที่มาช่วยเหลือตั้งแต่แรก ๆ เลยค่ะ
คุณผู้ชมคะล่าสุดมูลนิธิทิสโก้
ก็แจ้งความจำนงว่าจะช่วยเหลือน้องใบเฟิร์นด้านการศึกษานะ
จะมอบทุนการศึกษาให้น้อง
จบระดับปริญญาตรีคุณผู้ชม
แล้วก็บริษัทห้างร้านเอกชนอีกหลายแห่งเลย
แจ้งความประสงค์มาบอกว่าเดี๋ยวจะเอาของมาให้
เพิ่มความสะดวกในการดูแลคุณพ่อกับคุณย่า
แล้วก็จะมอบทุนการศึกษาให้ด้วยนะคะ
เป็นกำลังใจให้กับน้องใบเฟิร์นคุณพ่อคุณย่าครอบครัวน้องนะคะ